คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ค่ะที่ชัยภูมิเกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสามคืนที่ผ่านมานะคะ
มีเหตุการณ์ทะเลาะกันในวงพนันไฮโลเขาไปเล่นไฮโลกันที่งานศพ
ครับ เล่นตั้งแต่สามทุ่มนะคะตีสองเนี่ยเริ่มทะเลาะกัน
พอตีสามโอ้โหถึงขั้นแบบชุลมุนชกต่อยกันมีฝ่ายหนึ่งกลับบ้านไปเอาปืนนะคะ
แล้วก็ย้อนกลับมายิงอีกฝ่ายหนึ่งตอนขณะที่เขากำลังจะกลับบ้านนี่นะคะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะจับตัวคนก่อเหตุได้คือตำรวจเขาจับไวมาก
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสามตีสี่กว่ากว่าก็จับได้ครับ
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเดี๋ยวให้ไปดูจังหวะตอนทำแผน
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาก็ตะโกนสาบแช่งหวิดจะโดนรุมประชาธรรมนะคะ

นี่คือบรรยากาศตอนทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะอย่างที่เห็นเลยค่ะ
ญาติยาดของผู้เสียชีวิตเขาก็ร้องไห้มาถามคนร้ายว่าทำทำไม
คนร้ายก็พยายามจะบอกว่าก็เขาเอามีดมาไล่เองจะให้ทำยังไงก็ตอบโต้ไป
ประมาณแบบนี้นะคะแต่เจ้าหน้าที่เห็นท่าไม่ดีก็พอพอพอ
จับขึ้นรถกลัวจะถูกรุมประชาธรรมนะคะ
เพราะว่าคนก็เริ่มมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะตอนทำแผน
ก็เป็นการทำแผนจุดที่เกิดเหตุยิงเลยค่ะ
กลางถนนบ้านชีลองเหนือหมู่สี่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะคะ
คือร่างผู้เสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นนะคะถูกยิงที่ไทยทอย
ร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ติดกับรถจักรยานยนต์
แล้วก็บางส่วนเหมือนกับถูกรถจักรยานยนต์ทับอยู่ลักษณะแบบนี้ค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายก่อเกื้อฝ่ายสัจจาอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิอยู่ที่หมู่สิบสองตะมนต์ห้วยต้อน
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสาม
ตีสี่กว่ากว่าก็จับคนร้ายได้เลยนะคะคนร้ายคือนายโอภาษชำนาญ
อายุสามสิบหกปี ชาวบ้านเรียกว่าทิศโก้ค่ะ
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกวัฒนาชัย
จันทาธุมผู้กำกับสพเมืองชายภูมิก็ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่
จนไปเจอตัวนายโอภาษย์อยู่ที่บ้าน ก็รวบตัวเลยนำตัวไปทำแผนนะคะ
คือคุมตัวไปตั้งแต่เช้ามืดนะคะตีสี่กว่าที่จับได้
ก็ไปจุดแรกจุดที่ยิงปืนขึ้นฟ้าที่หน้าบ้านงานศพที่เล่นไฮโลกันนะคะ
ตัวนายโอภาษย์หรือทิศโก้คนนี้อ้างว่าฝ่ายผู้เสียชีวิตมีมีด
จะมาทำร้ายตัวเองก่อน ผู้ต้องหาบอกตำรวจแบบนี้ค่ะว่า
เดี๋ยวจะพาไปดูมีดของผู้เสียชีวิตเพื่อยืนยันว่าผู้เสียชีวิตมีมีดจริง
ครับจะแทงเขาก่อนพาเดินหาเนี่ยค่ะเดี๋ยวลองไปดูนะคะ
นี่ค่ะเหมือนผู้ต้องหาจะพยายามบอกว่าฝ่ายผู้เสียชีวิตจะทำร้ายเขาก่อน
ครับมีมีดด้วยนี่ไงเดี๋ยวพาไปดูจุดที่

เดินหาแบบนี้ชี้ไปชี้มาแบบนี้
แต่ต้องบอกว่าสุดท้ายไม่เจอนะคะ ไม่เจอมีดนะคะ
นี่คือจุดแรกนะคะที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปชี้จุด
ผู้ต้องหาอ้างว่ามีมีดของผู้เสียชีวิตตกอยู่แต่ไม่มี
ทีนี้ค่ะจุดที่สองก็คือจุดที่ผู้ต้องหายิงค่ะ
ระหว่างทำแผนก็คือมีญาติของฝ่ายผู้เสียชีวิตเขาก็กรูเข้ามา
รุมประชาธรรมผู้ต้องหาก็คือภาพแรกภาพนี้ที่ให้ดูไปตั้งแต่ต้นนะคะ
ครับอันนี้คือการทำแผนจุดที่สอง ก็ทำแผนแค่แป๊บเดียวค่ะ นี่ฮะ
ตำรวจบอกว่าพอพอจับผู้ต้องหาขึ้นรถเลยนะคะ
แต่จุดตรงนี้ผู้ต้องหาก็พยายามตะโกนบอกว่า ฝ่ายผู้เสียชีวิตมีมีด
เขาก็เลยต้องสู้ป้องกันตัวแต่ญาติญาติคนใกล้ชิดของผู้เสียชีวิตเขาก็มาดูกัน
แล้วก็มากันเยอะทำแผนตรงนี้เนี่ยไม่นานก็ต้องควบคุมตัวออกไป
ตำรวจก็นำตัวทิศโก้คนนี้นะคะผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยไปที่สพเมืองชายภูมิ
ของกลางคือปืนลูกซองยาวนะคะก็คือปืนที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละค่ะ
ข้อหาที่สองก็คือมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
สามข้อหานี้นะคะแต่ก็ต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
โรงพยาบาลชายภูมิตรวจสอบที่เกิดเหตุนำศพส่งไปตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ
อันนี้คือข้อหาเบื้องต้น สามข้อหานี้ ครับ แต่จากดูจากท่าทางของไนโก้แล้วก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเท่าไหร่
แต่ตอนที่อ้างว่าจะพาไปดูมีดที่ผู้ต้องหาก็ผู้ตายก็มี
นะครับหรือว่าตอนไปชี้จุดทำแผนตอนไปนั่งอยู่ที่สถานีตำรวจเนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับไนโก้เนี่ยนะฮะ หลังจากถูกคุมตัวไปที่สภ.เมืองจังหวัดชัยภูมินี่ครับ
นี่ก็นั่งดื่มน้ำนี่เห็นไหม แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขานั่นแหละนะจะดื่มน้ำกินข้าวอะไรพวกนี้นะครับ
ตำรวจเขาก็ต้องดูแลอยู่แล้วนะครับไนโก้เนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อยากมีเรื่อง
ที่ทำไปคือไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเลยเพราะก็รู้จักกันดีกับผู้ตาย
แต่ตัวเองเนี่ยถูกกระทำก่อนแล้วก็ถูกท้าทายด้วยอันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะฮะผู้ตายเขาไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงแล้วนะครับ
ไนโก้เนี่ยบอกว่า ไม่ตั้งใจจะยิงให้ตายจริงๆนะตอนที่ยิงออกไปเนี่ย ยิงเฉยๆยิงด้วยความโกรธ
แต่ว่ามันดันแม่นเกิน

เอาใครเจ้าพกอาวุธมาแบบสิ
จะพกมีดพกผ้าพกมาเพื่อชีวิตแบบที่

ผมเลยกลับไปบ้านไปเอาปืนมา

ยิงแบบไม่ได้เลี้ยงเลยนะก็คือกำเลยก็ยิง
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เขาบอกเลยว่าตกใจมากที่เกิดเหตุแบบนี้นะคะ
ก็คือจริงแล้วตัวผู้ต้องหากับตัวผู้ตาย

แล้วก็ที่เล่นไฮโลกันที่งานศพเนี่ยนะ
ก็เล่นพนันกันแบบหลักสิบบาทสี่สิบบาท
เงินแค่สี่สิบบาทถึงขั้นทะเลาะกันยิงกันตายเลยเหรอก็เลยไม่รู้ว่าเขาเคยทะเลาะหรือว่ามีปัญหาอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
แพงอุ่นวงค่ะเขาอยู่ในงานศพอะนะคะเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าทางกลุ่มของผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ย
เขาก็เล่นพนันไฮโลกันเล่นกันตั้งแต่สามทุ่มอะค่ะ เล่นไปเรื่อยเลยจนตีสอง
สามทุ่มถึงตีสองนะตีสองเริ่มแล้วเริ่มทะเลาะกันนะคะ
เถียงกันในวงไฮโลแล้วก็ท้ากันไปชกกันที่บริเวณถนน
พอออกมาปุ๊บก็เอาเลยก็ทะเลาะกันเลยนะคะทีนี้ค่ะ
ตัวในแพงคนที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าได้ยินผู้ต้องหาอ้างว่า
ผู้ตายบีบคอเขา แต่สักพักเขาก็แยกย้ายกันนะคะ
ผู้ต้องหากลับไปเอาปืนที่บ้านค่ะปืนลูกซองยาว
แล้วย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งมายิงนายก่อเกื้อจนเสียชีวิต
ตอนที่นายก่อเกื้อกำลังขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านอยู่แล้วนะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวในแพงเขาบอกว่าก็ตกใจเหมือนกัน
ไม่คิดนะคะว่าไนโก้หรือทิศโก้คนนี้ใช้ปืนยิงนายก่อเกื้อจนเสียชีวิต
ถ้าจะถามว่าเล่นพนันกันเนี่ยมันโหมันกินเงินเสียเงินอะไรกันเยอะถึงขั้นฆ่ากันตายหรือเปล่า
แพงบอกก็ไม่หรอกก็เล่นกันในงานศพเสียเงินกันแค่สี่สิบบาท
แต่เล่นกันแบบก็เป็นเพื่อนกันนะรู้จักกันดีด้วยนะคู่นี้อยู่หมู่บ้านเดียวกัน
ก็เลยไม่รู้ว่าลึกมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าแต่ทั้งคู่ก็เป็นคนอารมณ์ร้อนทั้งคู่ค่ะ
เป็นมีเงินแบงค์พัน ไม่อยากเอาลงกลัวเพื่อนเขาจะยัด เลยเอาเงินเจ้ามือลงไปสี่สิบบาท ครับ คือคนตายเนี่ยไปยัดของเขามา ครับ นั่นแหละ ยัดของเขามาส่วนคนยิงเนี่ย ไม่ได้ถูกยัดเงินไปไปด้วย ไม่ไม่เป็นคนห้ามมันมันมัน คนอีกคนหนึ่งเจ้าของเงินที่ลง ไอ้นี่เป็นคนห้าม แต่อันนี้มันโกรธไอ้คนห้าม ไอ้คนตาย
ก็ไม่น่าจะ ไม่จะฆ่าแกล้งกันถึงกับฆ่าแกล้งกันไม่ได้ต่อว่า ต่ออะไรกันมากมายอะไร
แต่ได้ยินไอ้ไอ้คนนี้มันคุยอยู่ตรงนี้ หาว่าไอ้คนตายนี่บีบคอเป็นคนใจร้อนหน่อยนึง
คิดว่าเป็นใจร้อนเนี่ยแต่ต่างคนต่างใจร้อนใส่กัน
นี่ฮะที่คุณกิติศักดิ์ไปคุยด้วยเนี่ยคือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คุณลุงแพง
ยืนยันมาว่าลุงเนี่ยอยู่ในงานศพแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับวงไฮโลเขานะ
แค่อยู่ในงานศพนะครับแต่ว่าบางคนบางกลุ่มเขาจะมีแบบเล่นมากรุกเป็นเพื่อนศพ
เล่นนู่นนี่นั่นเป็นเพื่อนศพอะไรอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้นะครับทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุที่ ยิงกันจนเสียชีวิตนะฮะ
ถนนตรงนี้ฮะคราบเลือดยังอยู่เลยนะ นี่ฮะ ค่ะ
วันนี้ครับทุกผู้ชมครับเมื่อช่วงบ่ายครับครอบครัวของนายก่อเกื้อผู้ตาย
ก็ได้ให้พ่อหมอมาทำพิธีสะกดวิญญาณ ยืนยันนะครับคือ คุณกิติศักดิ์เนี่ย
ถามกับครอบครัวของนายก่อเกื้อผู้ตายแล้วยืนยันว่าเป็นพิธีสะกดวิญญาณจริงนะฮะ
อาจจะฟังเอ้านี่ฝ่ายของญาติผู้สูญเสียผู้ตายนี่จะสะกดวิญญาณทำไมนะครับ
แต่ตามความเชื่อเนี่ยการเสียชีวิตลักษณะแบบนี้เนี่ยถูกยิงตายเนี่ยเขาเรียกว่าตายโหง
ก็เลยต้องทำพิธีสะกดวิญญาณเอาไว้ก่อนหลังจากนั้นจะมีพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลกันต่อไป
นี่ฮะจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
จากเมื่อเช้าทำแผนเนี่ยช่วงบ่าย ญาติของผู้ตายก็มาทำพิธีสะกดวิญญาณ
ภรรยาของนายก่อเกื้อ เสื้อสีชมพูนะฮะท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมจะเห็นอยู่ที่ยืนอยู่เนี่ยแล้วก็เนี่ยมานั่งคุยกับคุณกิติศักดิ์เนี่ยนะฮะ
เธอบอกว่าเธออยู่กินกับนายก่อเกื้อสามีมาประมาณสิบปีนะครับ
นายก่อเกื้อเป็นคนพูดจาโผงผางแต่ไม่เคยทำร้ายไม่เคยมีปัญหากับใคร
ในคืนเกิดเหตุเนี่ย สามีเนี่ยไปงานศพของคนในหมู่บ้าน
หลังจากนั้นนะครับตอนเช้าเธอก็มารู้ว่าสามีเนี่ยถูกยิง นะ
ทีแรกเนี่ยก็คิดว่าสามีคงจะไม่เป็นอะไรมากแต่กลับไม่เป็นอย่างที่คิด
เพราะว่ากลายเป็นว่าสามีเนี่ยถูกยิงถึงขั้นเสียชีวิต
นี่ฮะเธอนั่งให้สัมภาษณ์กับเราเนี่ยโรงศพของ
เธอบอกว่าไม่คิดว่าคนที่ยิงจะทำกันถึงขนาดนี้เพราะความจริงแล้วทั้งสองคน
ไปแทงเขาก่อนไปทำร้ายเขาก่อน

เพราะว่าอยู่กินกับสามีมาเนี่ย

กับตัวเธอเองก็ไม่เคยถูกสามีทำร้ายร่างกายเลย
ถามมันด้วยนะคะว่ามันเมายาหรือเปล่า
เราบอกตำรวจตรวจมันด้วยมันเสพยาหรือเปล่า
ที่มันยิงคนไม่คิดเนี่ย
มีดจะไล่ฟันได้ยังไงมีดยังอยู่ข้างหลังเขาเลย

ยังไม่ได้ทำเลยยังไม่ได้ตีกันยังไม่ได้อะไรกันเลย
ถ้ามันคิดว่ามันจะไปตีกับเขามันจะจอดรถเหรอ
ไอ้นั่นเรียกมันจอดเลยจอดคุยยังไม่ได้คุยด้วยซ้ำไป
ถูกบีบคอได้ไงตั้งแต่มันเกิดเป็นคนมามันเคยตีใครที่ไหน
เมียมันยังไม่เคยตีเลย
คำพูดมันเยอะก็จริงแต่มันไม่เคยตีใครเลย
มีบ้านงานอยู่ตรงนี้แล้วเขาพากันไป
ก็ไม่รู้ว่าเขาท้าทายกันหรือเปล่า
แต่มันคนคุ้นเคยกันคนรู้จักกันมันไม่น่าจะยิง

ถ้าแค่ตีกันนี่ยังพอว่ามันตีกันนี่มันยิงกันเลย
ไม่เคยคิดถึงขั้นนี้ค่ะก็ไม่คิดค่ะ
คิดว่าแค่ยิงถากได้ไปโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปคุยกับลูกชายของทิศโก้ผู้ต้องหานะคะ
ลูกชายเนี่ยอายุสิบเจ็ดเราก็ขออนุญาตไปคุยด้วย ครับ

บอกว่าเมื่อคืนนอนอยู่ในบ้านพ่อก็เดินเข้ามาในบ้านค่ะ
หยิบปืนลูกซองนี่นะคะ
ลูกชายบอกเลยว่าได้ยินเสียงพ่อเดินเนี่ยนะ

น้ำหนักเท้าเสียงเท้าเดินแบบรู้เลยลูกชายบอกรู้เลยเหมือนพ่อโมโหใคร
พ่อบอกว่าจะเอาปืนไปยิงคนเหลืออดแล้ว
พ่อพูดแบบนี้นะคะลูกชายบอกผมก็พยายามห้ามพ่อนะ
แต่พ่อไม่ฟังเพราะว่าถ้าพ่ออารมณ์ขึ้นแล้วเนี่ยลงยากมาก
ถือปืนออกไป แล้วพ่อก็ย้อนกลับมาที่บ้านอีกรอบ
บอกลูกชายว่ายิงคนมาแล้ว คุณผู้ชมคะลูกชายน่าสงสารมากนะคะ
ลูกชายบอกเลยว่าผมน้ำตาไหลเลย
พอพ่อบอกว่ายิงคนมาแล้วเนี่ยลูกชายน้ำตาไหลค่ะ
แล้วพ่อสั่งเสียบอกว่าฝากบ้านนะฝากสวนฝากไร่ด้วย
แล้วก็เล่าให้ฟัง บอกว่าถูกนายก่อเกื้อเอามีดไล่ฟันสองครั้งทนไม่ไหว
กลับมาเอาปืนที่บ้านแล้วก็ออกไปตามหานายก่อเกื้อ
พอเจอตัวตอนแรกยังไม่ได้ยิงนะแต่นายก่อเกื้อเรียกให้เข้าไปหา
ก่อเกื้อนั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์ในมือจับมีดอยู่ท้าทายว่าไม่กล้ายิงหรอก
ลูกชายบอกว่าพ่อเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ บอกว่าสุดท้ายเลยตัดสินใจยิงใส่ไป
อ้างว่าไม่รู้ว่ายิงถูกตัวหรือเปล่าด้วยซ้ำแค่ยิงเพื่อป้องกันตัว
แล้วก็กลับมารอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่บ้าน
เขาก็บอกดูแลตัวเองให้ได้ถ้าไม่มีพ่ออย่างนี้ครับ
น้ำตาไหลเลยครับผมตอนนั้นห้ามไม่อยู่แล้วครับผม
เพราะว่าห้ามไปสองสามรอบแล้วพ่อแกก็เขาก็ทั้งเมาด้วยนั่นแหละครับ
แล้วพ่อก็พูดให้ฟังว่าเขาไล่ฟันพ่อสองรอบ
พ่อผมก็เลยหมดความอดทนแล้วเขาก็เดินกลับมาเอาปืนเลยครับ
พัก พ่อว่าไงบ้างครับ
พ่อเขาก็เสียใจอยู่นิดนึงนะครับ
เขาแบบเขาก็เสียดายชีวิตเขาที่ว่าเขาไม่มีอิสระอีกแล้วครับ
เขายังไม่ชินเลยครับเพราะนี่คดีแรกของเขา อืม
นี่นะคะสุดท้ายก็เนี่ยค่ะลูกชายยังเป็นเยาวชนอยู่
พ่อไปยิงคนตายอะพ่อก็ถูกดำเนินคดีติดคุกเนี่ยนะคะ
ลูกชายบอกผมไม่รู้จะทำยังไงได้แต่น้ำตาไหลห้ามพ่อพ่อก็ไม่ฟัง
โอ้โห นี่ถ้าฟังลูกสักหน่อยนะ